ติดตามผลงานวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยครับในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี
ประเดิมเก็บชัยชนะในเกมแรกในศึกชิงแชมป์เอเชียครับ
ชิงแชมป์เอเชียนะครับแข่งขันกันที่โรงยิมสี่พันที่นั่งจังหวัดนครปฐม
ทีมชาติไทยนะครับในชุดสีน้ำเงินประเดิมสนามเกมแรกกลุ่มบีพบกับฮ่องกงครับ
เซตแรกนั้นไทยใช้เกมบุกจากหัวเสาเป็นหลักนะครับแล้วก็เสิร์ฟได้ดี
ส่วนฮ่องกงนั้นเปิดบอลแรกไม่ได้เลยครับแพ้ไปก่อนในเซตแรกนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสอง
เซตที่สองนะครับเกมลุกของไทยยังทำได้ดีต่อเนื่องขณะที่ฮ่องกงยิ่งเล่นยิ่งขาดความมั่นใจนะครับ
ไทยก็นำห่างถึง ยี่สิบต่อห้า ก่อนที่จะปิดเซตไปได้นะครับโดยการเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบ ครับ
เซตที่สามไทยยังเหนือกว่านะครับขณะที่ฮ่องกงเองก็ขยับเกม สร้างมาตรฐานได้ดีขึ้นนะครับ
แต่สุดท้ายก็แพ้ไปอีกนะครับไทยชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ก็สรุปไทยชนะไปสามเซตรวดนะครับ
ประเดิมเกมแรกด้วยชัยชนะ เกมนี้นะครับชนกนันท์สแบงบานครับทำคะแนนสูงสุด สิบเจ็ด แต้ม
หลังเกมครับอาจารย์ชำนาญดอกไม้ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดนี้
กล่าวว่าภาพรวมก็พอใจฟอร์มลูกทีมนะครับแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อย
ซึ่งเกมต่อไปที่จะพบกับไต้หวันก็ถือว่าเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มบี
ไม่มีความกังวลครับเพราะว่าเรื่องของส่วนสูงเฉลี่ยนั้น
ใกล้เคียงกับทีมชาติไทยชุดนี้ครับ
คือจริงๆผมคาดไว้แล้วนะฮะว่าว่านัดแรกเนี่ย
หนึ่งคู่แข่งของเราทั้งหมดทั้งจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือแม้แต่ไต้หวันเนี่ย
เขาต้องมาดูเกมเราอยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องทำให้เขาสับสนนิดนึงว่า
เราวางตำแหน่งไงแม้แต่ตำแหน่งในการยืนเนี่ย
ผมก็จะบิดหมดเลยขึ้นชื่อว่าไต้หวันแล้วเนี่ย
เป็นคู่แข่งโดยตรงในระดับเอเชียของเรา
คือเขาก็พยายามที่จะขึ้นมายืนในระดับเราให้ได้นะครับ

โดยเฉพาะชุดยูเนี่ยเราก็ต้องพยายามหนีห่างเขา
ผมก็ต้องพยายามทำเต็มที่ว่า ให้เราผ่านให้ได้ ตามลุ้นกันเชียร์กันต่อได้นะครับนัดสุดท้ายครับกลุ่ม บี วอลเลย์บอลยุวชนหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับทีมชาติไทยพบกับไต้หวันใน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ